สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ตีสองสิบนาทีผมก็นึกว่าคุณคุปตนันจะไม่อยู่แล้ว

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เกี่ยวกับสภาพอากาศที่อยู่ในพื้นที่

จะพบว่าการพยากรของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ

ช่วงฝนที่เอื้อต่อการ

เป็นเรื่องที่สามารถที่จะ

ถ้ำสามารถที่จะลดลงได้อย่างรวดเร็ว

สถานการณ์จะดีไปจนถึงช่วงประมาณ
ปลายสัปดาห์แต่ว่าถ้าเกิดหลังปลายสัปดาห

อีกครั้งหนึ่งนอกจากที่เชียงราย
คนภาคอื่นต้องฟังด้วยนะครับเพราะว่าจะได้

คุณผู้ชมครับปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผล
ต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทย

พายุที่มีชื่อว่าพระพิรุณนั่นเองนะครับ

กำลังส่งผลดีต่อเมืองไทย

พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง

เป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งนะครับ
กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น

อยู่ด้านบนของเรานะครับจึงทำให้ขณะนี้เอง

ถูกดูดเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นลูกนี้นะครับ

แล้วก็ภาคตะวันออกที่เจอกันในวันนี้

แต่ว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับสิ่งที่
จะเจอหลังจากนี้ถือว่านี่เป็นแค่

ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนจะได้รับ
อิทธิพลจากพายุลูกนี้มากน้อยแค่ไหน

จากการตรวจสอบพายุลูกนี้

พายุลูกนี้นะครับมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่

การที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว

ตอนนี้มีสองแนวขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
พายุลูกนี้ทำให้แนวร่องฝน

ตามพายุนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

พาดผ่านบริเวณตอนกลางเลยนะครับ

ภูเขาบางอยู่ก็ตามนะครับแต่ก็จะมีฝน
ที่เข้ามาปกคลุมแล้วก็ตกตาม
แนวหน้าเขาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอยู่

ในช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับแนวร่องฝนนั้น
จะค่อยต่ำลงมาเรื่อย
ก็จะทำให้มีฝนตกในพื้นที่

หลังจากนั้นช่วงสุดสัปดาห์ช่วงตั้งแต่วันเสาร์

ฟ้าฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
และที่สำคัญเชียงรายก็เป็นหนึ่งจุดที่

ส่วนนี้คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
คร่าวนะครับหยาบในวันพรุ่งนี้
สีฟ้าคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน

ตั้งแต่พยาวไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ

ส่วนตอนบนครับจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งนะครับ

ส่วนนี้เป็นภาพที่แสดงแผนที่

จะพบว่าส่วนใหญ่บริเวณทางตอนบนโล่งนะครับ

จุดที่ตอนนี้ภารกิจยังคงดำเนินต่อไปนะครับ
ที่สำคัญก็คือการเอาทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำแน่นอน
ปริมาณน้ำในถ้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องควบคุมให้ได้
ภายในระยะเวลาประมาณ สี่ห้า วันนี้
ถ้าหากเราตรวจสอบปริมาณฝนที่จะตกในวันพรุ่งนี้
ฝนในบริเวณทางตอนบนยังคงโล่งนะครับ
เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ตอนล่างยังคงโล่งอยู่นะครับ
มีตกหน่อยหนึ่งก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

หลังจากนั้นหากเราคำนวณต่อไปนี่คือช่วงเที่ยงนะครับ
ก็จะพบว่าเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ

ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมากที่สุด
ก็คือช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกาะตัวเป็นกลุ่มฝน
ซึ่งกลุ่มฝนที่ตกในพื้นที่เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มฝนลักษณะของกลุ่มฝนภูเขานะครับ

พอสะสมจนอิ่มตัวแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝน
ตกประมาณ๑ชั่วโมงแบบหนักแล้วก็จะหายไปนะครับ

นี่คือปริมาณน้ำฝนที่จะเข้ามาสะสม สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
สังเกตว่าค่อนข้างน้อยนะครับเป็นตัวเล็กตัวเดียวนะครับ
คำนวณต่อไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พบว่าตัวเลขนั้นก็ไม่มากเท่าไหร่ถ้าหาก
เทียบกับวันก่อนหน้านี้ก็พบว่าตัวเลขค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการนำเอาทั้ง สิบสอง คนออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมสภาพอากาศอุณหภูมิระหว่างวัน
ถือว่ามีผลมากทีเดียวนะครับสำหรับสุขภาพร่างกาย
ของคนที่ปฏิบัติภารกิจรวมไปถึงน้องทุกคนด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับความชื้นลดต่ำลงนะครับเหลือที่ประมาณ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความอึดอัดความร้อนอบอ้าวก็จะมีผลน้อยลง
อากาศจะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นจากวันสองวันที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่แรงขึ้นนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณภูเขาเนี่ยนะครับออกไป
ดังนั้นเมื่อลมหอบเอาความชื้นไปเยอะปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ
ส่วนท้องฟ้าในตอนกลางวันท้องฟ้ามีเมฆมากนะครับ
แต่ว่าแดดยังคงร้อนแรงนะครับในตอนกลางวัน
จึงทำให้สถานการณ์สภาพอากาศในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
แม้ว่าฝนจะตกน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือเรื่องของ
อุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างวันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ
อยู่ที่ประมาณยี่สิบต้นเท่านั้นนะครับฝนน้อยนะครับ
ซึ่งเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็จะใกล้เคียงกับช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
ก็คือไม่ได้ส่งผลกระทบแล้วก็ไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้การปฏิบัติภารกิจยากมากยิ่งขึ้น
แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นสามารถที่จะทำให้ร่างกายนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะครับ
อุณหภูมิระหว่างวันต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ต่างกันประมาณสิบสององศาเซลเซียต
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
และนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนรวมไปถึงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นที่ จุดที่มีการช่วยเหลือทั้ง สิบสอง คนออกมาจากถ้ำนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ